ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งศักดิ์เต็มตัวเลยนะคะลักษณะมีพิรุธค่ะ
ตรวจค้นค่ะแล้วเอาปืนพกมาขึ้นลำกล้องนะคะ
จะยิงไปที่ตำรวจสุดท้ายดาบตำรวจรายนี้เข้าไปกระโดดนะ

แย่งปืนมาได้สำเร็จชาวบ้านแถวนั้นก็ช่วยกันอีกแรงหนึ่งนะคะ
และสุดท้ายนั่นไงคะสิ้นฤทธิ์ค่ะสิ้นฤทธิ์เลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นปากซอยจอมทองห้าเขตจอมทองกรุงเทพนี่เองนะคะ
ดาบตำรวจที่ไปเผชิญเหตุชื่อว่าดาบตำรวจเมธาพยุงวีระน้อยผบ.
หมู่งานป้องกันและปราบปรามสนบางขุนเทียนค่ะ
ส่วนผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายปรีชาศรีสุธาหรือว่าตุมตามอายุ สามสิบสาม ปี
ถูกจับได้ในที่สุดนะคะพร้อมกับอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ที่ค้นในตัว
แล้วไปเจอยาไอซ์จำนวนหนึ่งด้วยนะคะหลังจากนั้นลุกขึ้นลุกขึ้นมาตูมตาม
ไปไปโรงพักกับพี่นะดาบตำรวจรายนี้พาตูมตามไปที่โรงพักค่ะ
ตูมตามหรือปรีชาให้การบอกว่าเสพยาไอซ์มาเพราะเครียด
เรื่องเพื่อนเนี่ยขายปืนให้ในราคา เจ็ดพัน บาท แต่โอนเงินไปให้เพื่อนแล้วกลับไม่ได้ปืน เลยแค้นค่ะ ไปขอยืมปืนเพื่อนอีกคนหนึ่ง ยืมยาไอซ์เพื่อนอีกคนหนึ่งมาเสพ ตั้งใจจะ
แค้นเพื่อนที่หลอกให้โอนเงินไปเจ็ดพันบาทแต่คุณตำรวจนั่นแหละ
คุณมาเจอผมซะก่อนคุณก็เลยซวยไปนะคะสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่ามีเรื่องกับตำรวจค่ะ
ดาบตำรวจเมธาเล่าบอกว่าขณะที่เข้าไปขอตรวจค้นผู้ชายคนนี้ตุมตามเนี่ย
ผู้ต้องหาตาขวางมีอาการขัดขืนนะคะสุดท้ายชักปืนออกมาขึ้นลำกล้องจ่อมาที่ตำรวจ
แต่คราวนี้ดาบตำรวจเมธาโชว์อะไรคะนั่น นั่นแหละค่ะของขลังที่พกติดตัวตลอดนะ
ที่ทำให้รอดจากครั้งนี้นี่คืออะไร เหรียญสมเด็จพระเจ้าตักศิลปมหาราชที่พกติดตัวไว้ตลอด
เชื่อว่านี่แหละที่ทำให้แคล้วคลาดรอดปลอดภัยนี่ขนาดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาขึ้นลำกล้องแล้วนะ
หรือว่านายตูมตามคนนี้แหมแล้วดูสักทั้งตัวแบบ

ชื่อมันย้อนแย้งกับกับรอยสักนะครับ
ปรีชาเพิ่งจะพ้นโทษมาเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว

ตำรวจก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาอาวุธปืน
แล้วก็เครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็ยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครอง
เพื่อจำหน่ายนะไม่ใช่เพื่อเสพนะ
โดนกลับไปอยู่คุกเหมือนเดิมนะตุมตามนะ